ส่วนของภาคใต้ก็เจอผู้ป่วยเพิ่มเยอะ

นี่แหละกลุ่มที่กลับจากประเทศอินโดนีเซีย
จริงแล้วเดินทางกลับมามีทั้งหมดหนึ่งร้อยคน
แต่ว่า ยี่สิบสี่ คนไม่ผ่านการคัดกรอง
ก็เลยเข้าประเทศมาได้เนี่ยเจ็ดสิบหกคน
แต่ในเจ็ดสิบหกคนนั้นก็มีผู้ป่วยถึงสี่สิบสองรายด้วยกัน
นะคะเป็นชาวไทยมุสลิมค่ะเดินทางเข้าประเทศวันที่หกเมษายน
ด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำจากกรุงจักรต้าประเทศอินโดนีเซียนะคะ
ซึ่งการเดินทางเข้ามาครั้งนี้เนี่ยแน่นอนคนที่ผ่านเข้ามามี เจ็ดสิบหก คน
แต่ก็ต้องรวมลูกเรือรวมนักบินที่เขาบินไปรับด้วย
ก็คือมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนนะคะเพราะว่าลูกเรือเนี่ยสามสิบห้าคน
แบ่งแยกออกมาเป็นชาวสงขลา ยี่สิบสอง คนนะคะ
คนที่มีอาการเนี่ยมีสิบเอ็ดคนพอเก็บตัวอย่างไปตรวจแล้ว
ปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า ถึง สิบ คนเลย ครับ
จังหวัดนราธิวาสมีเจ็ดคนค่ะเก็บตัวอย่างห้าคนพบติดเชื้อสองคน
ปัตตานีเดินทาง สิบสาม คน เก็บตัวอย่างมา แปด คน ติดเชื้อ เจ็ด คนค่ะ
จังหวัดยาลาเดินทาง แปด คน เก็บตัวอย่าง เจ็ด คน ติดเชื้อทั้ง เจ็ด คนนะคะ
จังหวัดสตูนเดินทาง ยี่สิบหก คน เก็บตัวอย่าง ยี่สิบเอ็ด คน ติดเชื้อไป สิบหก คนค่ะ
ซึ่งนี่คือครั้งแรกของสตูนที่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
แล้วเจอทีคือพุ่งไปเป็นสิบหกคนเลยนะคะ
ซึ่งผู้ป่วยทุกคนเนี่ยถูกนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลในแต่ละพื้นที่แล้ว
แล้วก็กลุ่มคนที่อยู่ระหว่างกักกันตัวก็ต้องเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
เพราะถือเป็นกลุ่มผู้มีความเสี่ยงสูง
ด้านนายวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะก็ต้องออกมาแถลงนะคะ
กลุ่ม ยี่สิบหก คนที่เดินทางมาจากอินโดนีเซียเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มดาวะ
มีผู้เข้าข่ายอาการ ยี่สิบ คน
พอนำเชื้อไปตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็ติดเชื้อกันไปอย่างที่ได้รายงานนะคะ
ซึ่งหนึ่งในผู้ติดเชื้อคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
คนนี้คือกลุ่มเสี่ยงที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยเพราะว่าอายุมากแล้ว
ส่วนที่เหลือก็จะมีการนำเชื้อไปตรวจซ้ำอีกครั้ง
เพื่อยืนยันจำนวนผู้ป่วยในจังหวัดสตูนนะคะ
ก็อยากจะให้ประชาชนอย่าวิตกกังวล
เพราะผู้ป่วยทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดสตูนแล้ว
แล้วก็มีที่ในหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์สงขลา
วิทยาเขตสตูนอำเภอละงูด้วยตรงนี้เป็นสถานที่ปิดที่เขารองรับ
ทำเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อสำหรับผู้ป่วยโควิดเต็มที่นะคะ ส่วนที่จังหวัดยะลาค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยาลาบอกว่ากลุ่มดาวะชาวยาลาทั้งแปดคน
มีอาการทั้งหมดเจ็ดคนพอเอาเชื้อไปตรวจก็ปรากฏว่าติดเชื้อทั้งเจ็ดคนนะคะ
ตอนนี้มีหนึ่งคนที่ถูกกักตัวอยู่ที่ศูนย์ค่ะ ส่วนที่ภูเก็ตค่ะ
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตรายงานบอกว่า
ตอนนี้มีผู้ป่วยยืนยันโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ รายนะคะ
เจอผู้ป่วยใหม่อีกสิบสี่รายค่ะ
ซึ่งผู้ติดเชื้อเกือบทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ป่าตอง
ก็เป็นทั้งนักท่องเที่ยวพนักงานนวดแผนไทยแล้วก็แม่บ้านนะคะ
ตอนนี้ป่าตองเขาให้เป็นพื้นที่สีแดงแล้วนะคะก็คือ
เดี๋ยวพวกอาหารการกินเทศบาลจะเป็นคนเอาไปให้ถึงบ้านเลย ใช่ครับ